คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะที่เราเล่าไปว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ลานหน้าบ้านตัวเอง
ลักษณะคือถูกของแข็งทุบตีร่างกายคือที่ที่แขนที่ขาที่หลังนี่คือม่วงไปหมดเลยค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นสามีใหม่ที่อายุน้อยกว่า
สามีอายุยี่สิบเอ็ดปีตัวเธออายุสี่สิบปีล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ
สาเหตุที่เขาทุบตีเมียเขาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเมียบอกว่า เขาไม่ยอมช่วยทำงานและจะไม่อยู่ด้วยแล้วนะ
แค่นี้ค่ะสองประโยค ตีเมียจนตายเลยค่ะตีตายไม่ว่านะคะไม่รู้ด้วยว่าตีเมียจนตายแล้ว เอาแล้วไปตีเขาตายทำไม
อุ้มเมียไปอาบน้ำแต่งตัวสมัยเอี่ยมเลยจะพาเมียไปหาหมอ แต่เมียตายแล้วค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ตัวอุ้มเมียไม่ไหวเลยไปเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย เฮ้ย
เพื่อนบ้านมาถึงเอามืออังจมูกโอ้โหหมอไม่ต้องไปหรอกเรียกกู้ภัยกับตำรวจดีกว่า
แล้วก็หนีไปจังหวะที่เพื่อนบ้านเขาไปโทรแจ้ง ผู้ตายคือคุณวาสนารัฐหรือว่าคุณชิ่งอายุสี่สิบปีนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านหน้าบ้านตัวเองเลยเนี่ยที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานี
ร่างกายมีแต่รอยฟกช้ำค่ะแล้วก็มีรอยคล้ายถูกทุบที่ศีรษะกับที่หลังด้วย
รวมถึงมีร่องรอยการล้างเลือดนะคะตรงใกล้ใกล้ศพก็มีท่อนไม้ไผ่ที่มีรอยเลือดด้วย
คนก่อเหตุชื่อศักดาค่ะศักดาหรือในก้าว
อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นสามีใหม่ที่อยู่กินกันมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว
นี่ตำรวจตามจับตัวได้แล้วนะคะไปจับได้ที่
อำเภอพระแสงค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักเกือบเกือบสิบเจ็ดกิโลเมตร
เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
เอาประวัติของก้าวก่อนละกันก้าวเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปี
แต่ก้าวค่อนข้างคร่ำวอร์ดในวงการนะคะพี่อุ๋ยเพราะก้าวเสพยาบ้ามานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดเสพยาบ้ามานานกว่าสิบปีแปลว่าคือเสพตั้งแต่อายุสิบขวบเหรอคะ
แล้วก่อนเกิดเหตุสองสามวันก้าวก็หลอนยาเดินไปตามถนนแล้วพูดคนเดียว
เมื่อวานนี้ก้าวเสพยาบ้าไปสามเม็ด ผู้ตายก็บ่นบอกก้าว
ก้าวไม่ทำงานเลยแบบนี้เราไม่อยู่ด้วยแล้วนะ ก้าว ขอเงินเมียด้วย
จะไปซื้อของเมียไม่ให้เพราะก้าวไม่ทำงานก้าวคว้าไม้ไผ่ฟาดเมียเลยนะคะ
ก้าวคิดว่าสงสัยตีเมียสลบแล้วมั้งก็เลยพาเมียไปอาบน้ำสระ
ผมแต่งตัวจะพาไปหาหมอแต่อุ้มไม่ไหวแรงไม่พอ
ก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านบอกมาช่วยหน่อยอย่างที่บอกค่ะเพื่อนบ้านบอกโอ้
ไม่ต้องไปหรอกหมอกู้ภัยกำนันตำรวจต้องมาให้หมดเลยแหละ
แล้วก้าวก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปในช่วงจังหวะชุนละมุน สารภาพเสร็จเนี่ย
ตำรวจก็เลยคุมตัวก้าวไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดเวียงสะในความผิดสองคดี
ก้าวเดินขึ้นรถคุมขังอะ ก้าวยังพูดคนเดียวอยู่เลยค่ะ ลักษณะดูแบบตาลอยลอย
เหม่อพูดคนเดียวโบกมือให้ผู้สื่อข่าวด้วย
เราเราเห็นอะไรบ้างฮะตอนนี้ เราเห็นอะไรเราคุยอะไรกัน ได้ทะเลาะกันไหมเมื่อวาน อืมทะเลาะกันไหมเมื่อวานเมียได้ด่าอะไรเราไหมเมื่อวาน อืมเราเส

เราทำอะไรเขาบ้างคะตีทุบตีแล้วทำอะไรอีกคะ รักเมียไหมรักเมียไหม รัก
เราคุยกับใครอันนี้เราคุยกับใคร อันนี้เราคุยกับใครอยู่
ใครไหมอยากขอโทษเมียไหมหรือครอบครัวเมียไหม น้อง น้องมีเรื่องอะไรนะลูก ไม่ครับไม่ ไม่เป็นคนร้ายครับ
ตรงนี้ก็คือยังน่าจะยังไม่ไม่ส่างนะคะ

ก้าวขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านย่าที่อำเภอสายบุรี

ก้าวเดินเข้าไปในร้านขายของชำตอนบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดนาที

ก็เลยเดินวนรอบที่หนึ่งให้แน่ใจว่าไม่มีจริงเหรอพี่

ให้ดูชัดว่ามันไม่มีบุหรี่จริง
ก็เดินพูดคนเดียวแล้วก็ซื้อแค่ขนมกับเครื่องดื่มขี่รถออกไปค่ะ
จนกระทั่งสองทุ่มหกนาที
ก้าวก็ไปโผล่อีกร้านนึง

ขับรถไปที่อีกจุดหนึ่งสองทุ่มหกนาที
ก้าวไปโผล่อีกร้านหนึ่งไปซื้อเบียร์ค่ะ
นี่เดินมาซื้อเบียร์
แล้วก็นั่งดื่มอยู่ในร้านนี่แหละ
จนตำรวจเขาเข้ามาจับคาร้านเลย
ค่ะ

ตำรวจมาแล้วก้าวนั่งดื่มเบียร์อยู่ในร้าน
อ่า
ตำรวจมาก็ไล่ตามกล้องวงจรปิดมาเจอนั่นแหละ
ว่าก้าวอยู่ที่นี่แล้วตำรวจ
ก็รวบคาร้านไปเลย นี่เดินลง

ตำรวจมาก็ไล่ตามกล้องมูลจอมปิดมาเจอแล้วแหละ

ไงขึ้น คุยกันแบบห่างๆ
นะคะเพราะก้าวนั่งดื่มเบียร์อยู่ด้วย

ก้าวกับเมียก็คือผู้ตายอยู่ข้างบ้านมาปีนึงแล้ว

แต่ผู้ตายอาทิตย์หนึ่งจะมาสักครั้งสองครั้ง

ก็เลยไม่ค่อยเห็นทั้งสองคนทะเลาะกันเท่าไหร่

บอกรักมากจริงจริงเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมฮะ

เมื่อวานเธอบอกเธอกลับมากินข้าวกลางวันที่บ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงของผู้ตายพูดนะคะว่า

ทำแบบนี้เดี๋ยวเราไม่อยู่ด้วยแล้วนะ
ก้าวไม่ช่วยเราทำงาน

หลังจากนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย

อุ้มผู้ตายออกมาขึ้นมอเตอร์ไซค์

ตัวซีดไปหมดแล้วแล้วก้าวก็บอกให้ไปช่วยแบบ

เธอเห็นตัวซีดแปลกเธอก็เลยยื่นมือไปอังที่จมูก

กำนันผู้ใหญ่บ้านตำรงตำรวจเลยแจ้งมาหมดเลยค่ะ

ครอบครัวก็รับศพที่โรงพยาบาลไปประกอบพิธีทางศาสนา

ความบอบช้ำที่ร่างกายลูกสาวเนี่ยโอ้โห

แม่ไม่เคยตบไม่เคยตีอะไรทำแบบนี้กับลูกเลย
ใครจะไปคิดนะว่าแม่วัยแปดสิบเอ็ดปี
ต้องมานั่งจัดงานศพให้ลูกสาวอะ

ก็ไม่ฟังแม่บอก
ต้องรับโทษให้ถึงที่สุดแม่ไม่ให้อภัยและไม่อโหสิกรรมเด็ดขาด
ถึงกับมันก็ไม่กว้าง
เบื้องต้นผลชนสูตรออกมาแล้วนะคะ
คุณชิ่งค่ะเสียชีวิตจากอะไรรู้ไหมคะ

ครอบครัวบอกว่าก็จะตั้งสวดอภิษฐรรมสาม
วันแล้วก็จะชาปนกิจวันจันทร์ที่จะถึงนี้
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ